ช่วงชิมสนั่นท้องสนุก

ทอล์กสนุก

ชิมฝีมือคุณด้วยไง อาชิมอะอย่าเรื่อง อ๋อ ครับครับผม
เป็นคำเชิญที่น่ากินมากๆเลยนะฮะ

ผมเป็นคำเชิญที่น่ารักมากเลยนะฮะ เออ

ครับ แขกรับ เชิญ สิแต่ถ้าไม่เผ็ด หรือถ้าไม่เค็มหรือถ้าไม่เปรี้ยว

ความเปรี้ยวก็หด วิตามินก็หด
อืมอืม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทานเปรี้ยวเหมือนโป๊แตก

มะนาวลงไป อยาก ทานเค็มก็อย่า ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง

จานนี้ แล้วชิม และที่เหลือจะให้ ครับ
กลับบ้าน อ๋ เผื่อภรรยาภรรยาทานได้ อสอนผม
ทำอาหารด้วย และสอนผมในการ
กินข้าวผัดโป๊แตกด้วย โอ้ well done. ค่ะ
จะอีกนานไหม ครับตักเลยนะครับ

ข้าวผัดโป๊แตก เคยไหม อืม

ผมแค่เลือกทานครับผม พี่รู้ไหม
ครับว่าคือก่อนจะมาถ่ายเนี่ย ไอ้เบรก
เนี้ยผมได้กินมาแล้วนะพี่ อ๋อแอบ
จกช่วงเมื่อกี้ อะ ถูกต้องครับ หนึ่งจาน

เปล่าล่ะ ไม่ ครับ อร่อยครับผม

ฉันชอบรสนี้เค็มพอดีแล้ว
วเอ๊ะฉันอยากจะเปรี้ยวหน่อยเอา
เข้าไป สำหรับคนที่รักสุข อืมอืมได้ครับพี่

เยอะมาก เห็ดเหิดมีพร้อม ครับ
เลยนะ อืมครับ

เปลี่ยนทั้งบ้านเปลี่ยนทั้งรถครับผมเปลี่ยนหมดเลยครับ

เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทานเปรี้ยวเหมือนโป้แตก
ริงฮะ จริงครับพี่ จริงฮะ ใช่ คือเล็กไป
ฮะใช่ครับเพราะว่า รถเข็นน้องเนี่ย ไม่สามารถ
ออกจากบ้านได้ฮะ ถ้าอยู่ทาวน์เฮาส์แล้วอยู่รู คือรถ

รู รถเข็นออกจากบ้านไม่ได้ ใช่ครับ ใช่เพราะว่า
คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่กันแค่สองคนไง
พี่แต่พอเริ่มมามีน้องเนี่ย คือง่ายๆ
มันก็ต้องมีทั้งของของอะไรแบบ
ทุกอย่างสัมภาระเขาเยอะ ใช่ครับ

ฮะ ใช่ฮะ จาก ภรรยาที่ตั๊กเล่าให้พี่ฟังว่า
เคยโทร ตามตั๊กตลอด เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ใช่ ใช่ครับผม

ฮะเพราะว่าคือ โอ้ย เผ็ด

ห้าฮะ แป๊บแป๊บนึง

วัฒนธรรมนี่ดูหลอด อืม

ไม่ อ่าเล่าก่อนแล้วตั้งแต่มีน้องแล้วเปลี่ยนอ่า
ตั้งแต่มีน้องใช่ฮะก็คือจะเปลี่ยน ภรรยาไม่โทรตามแล้ว
พี่เนี่ยเคยบอกทุกคนว่าไงไหมพวกน้องๆผู้ชาย นะครับ
บอกว่าแต่งงานปั๊บรีบมีลูกเลย

พอถ่ายละครเสร็จอยากกลับบ้านมาเจอลูกแล้วอะ

เขาเป็นอย่างนี้ จริงๆครับ ทุกคนเป็นอย่างนี้จริง

เคยมีมีข้อถกเถียงในการเลี้ยงลูกไหม

พ่อกับแม่แม่ บอกต้องเลี้ยงแบบนี้ทำอย่างนี้พ่อต้องอย่างนี้มีไหมอืม

เรื่องจริงพี่มันมีเยอะมากๆเลยนะฮะ
คือมันมีคอร์สแบบว่าให้เด็กเนี่ยเรียนว่ายน้ำ
เรียน ฟัง เพลง เรียนออกกำลังกาย เออพี่ ก็พาไปเออ

ก็ประมาณแบบว่าให้น้องฝึกเดินฝึกเกาะราวอย่างเงี้ยพี่
ฝึกเกาะลาวฝึกฝึกโหนจริงๆพี่
ก็เอาขนมล่อน้องดิอาหารอะ
ไม่ต้องไปเรียนเลย เดี๋ยวเขาก็มาเองอะ
มันจะคนละอย่างกันนะพี่คนละอย่างกันนะฮะ

Believe นี่คือไปเรียนทุกที่
ทุกวันนี้น้องถือได้ว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถสูงมากคือ
สามารถที่จะพูดได้คือแบบอ๊ะแอะแอะแอะ
คือน้องคือเป็นเป็นเด็กประมาณแบบว่า active มาก
ใช่ ครับ แล้ว ไม่คิดว่ายัดเยียดมากเกินไปเหรอ?
เรื่องนี้แหละพี่ ย้อนกลับเข้ามาผมก็เคยว่าเมียผมบอกว่า
เฮ้ยยู ลูกยังเล็ก อยู่นะ เมื่อตอนแรกๆผมไม่เห็นด้วย มันมันเยอะไป ไหม
แต่ตอนนี้ผมเริ่มจะเห็นด้วยแล้วฮะ
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่น้องได้เรียนแล้วเนี่ยทำให้น้องเนี่ยเป็นเด็กแบบนี้
ผมยอมจ่ายเงินนะ เพราะว่าน้องคือจะเป็นเด็กที่ active มากเออ
แล้วก็เป็นเด็กที่ไม่เคยกลัวคนเลยฮะ
พูดได้ยังพูดได้แล้วสิ ยังครับพี่ยังครับยังครับ

เห็นบอกพูดว่าพ่อเตี้ย พ่อเตี้ย พ่อเตี้ย พ่อเตี้ย
อันนี้ไม่น่าจะใช่ลูกของผมแล้วนะ
ตั๊กพูดภาษาไทยกับลูก ใช่ฮะ
ส่วนแม่เขาพูดภาษาอะไร แม่เขาเป็นมาเล
ภาษาจีนฮะ สาม ภาษา ไทยจีน อังกฤษอ๋อ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเด็กอาจจะช้ากว่าคนอื่นนิดนึง
แต่เมื่อไหร่ที่เขาจับได้ปั๊บเนี่ยเขาแยกภาษาถูก ครับ
ผมพูดไทย เมียผมก็คือพูดทั้ง จีน ฝรั่งด้วย ใช่ เออ ฝรั่ง พูดอังกฤษ อ่า

แต่ว่าลูกผมห้าขวบก็ยังพูดไม่ได้ครับผม

ตั๊กเองตั๊กยังงงเลยภาษาคนตั๊กก็ไม่รู้เรื่องอะนะ
ภาษาคนก็ไม่รู้ เรื่องอ่า หามัน มันหลายภาษาได้แต่ภาษาคนก็ต้องให้รู้ เรื่องกัน
พี่เชิญเอเลี่ยนมาออกรายการหรือเปล่าฮะ

พอกลับถึงบ้านเล่นกับลูกเป็นไงเป็นพ่อแบบไหน

กึกกัก แล้วเจ็บ อะเจ็บ เข้าไปกอดลูก ฟัดกับลูก

ฟัดลูกหอมแก้มลูก

ครับอืมหอมเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ เอ๊ะเอ๊ะนี่ฉัน

ยเล่นเป็นผัวเมียมาก่อน งง เล่นเป็นผัวเมียกันมาก่อน

ใช่ใช่ใช่ แล้ว ไม่รู้ พี่ เนื้อเต็ม แขนแน่นขาแน่น

น่าฟัด มาก อือฮะครับใช่ เมื่อก่อน นะตอนเด็กๆอีแฟรงก์ก็น่ารัก คนก็จะเอา ไปเล่นไป
เราไม่รู้เขาอุ้มไปไหนลูกนะอย่า พ้นสายตาเรา ใช่ ใช่ครับ
เด็กเนี่ยนะสมมุติประมาณสักห้าหกเดือนขวบหนึ่งเนี่ยนะ
มันจะมีเทคนิคที่คนมาขออุ้มแล้วพี่แบบไม่ให้อุ้มไม่ใช่ฉันหยิ่งนะ ครับ
ไม่รู้มุกลูกฉันชอบหงายอย่างนี้ อ่า
แล้วถ้าแกรับไม่ทันนะลูกฉันไม่ หลังแอนคอหักอะพี่ไม่ ให้นะอยู่ในสายตาอ่า อืม ครับ
พอลูกสักสี่ขวบก็ไม่ให้เล่นกับใครอีกเวลาไป เดินห้างเดินอะไร อืม
บอกไม่ใช่หรอก มันเป็นเด็กตัวใหญ่แล้วมันเล่นแรง อือฮึเอ
มันไม่ได้จะแกล้งเขาแต่สมมติมันผลักเงี้ยเด็กอีกคนล้มฉัน ซวยอ่าอ่าอือฮึ
ฉันก็ต้องห้ามว่า ลูกมาอยู่ในสายตาอย่าไปไหนอือฮึ อ่า
ทุกวันนี้ลูกของพี่ ก็เลยไม่มีเพื่อน ค่ะ เป็นเด็กที่เก็บกดเครียด
เหมือนแกแหละ เออ โอ้โหเครียดฮะ มีอยู่ ครั้งหนึ่งพี่ แม่ของผม แม่แท้ๆเลยนะ
เข้าไปกอดน้องบิลีฟฮะไปฟัดเมียผมครับ ทำงี้ไม่ได้นะ ห้ามทำนะ

เออ ทำไมเพราะ ห้าม เพราะแม่ ผมเนี่ยคือ ไปจับแก้มน้องไงฮะจับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือแบบไปฟัดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอก you ทำได้ทำได้
แม่ของไอ แม่ผมก็ตกใจเพราะว่าเขาเนี่ยจะห่วงลูกมาก

แล้วทีนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยอ๋อ แต่ตั๊กเขาทำหลายอย่างนี่ อืม

เป็นผู้จัดด้วยใช่ไหมตอน นี้ ทำละคร ใช่ครับ ใช่ฮะ

เหรอ โอ้เหมาะกันมาก มิจฉาชีพทั้งคู่ พี่บอลเชิญยิ้มครับ ใช่ฮะ

อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นมิตรที่ดีครับผม

ไม่ใช่ฮะ กัลยาณมิตรครับผม พี่จะหมายถึง

ก็มันขอบอกเลยว่า
มันเหนื่อยกว่าที่เราจะมาเป็นแบบลูกจ้างนะฮะ
เพราะว่า หนึ่งมันต้องเอ่อวางแผนด้วยพี่ ใช่
คุมทั้งคนคุมทั้งงบ คุมทุกอย่างใช่เงินเดือน
มันค่อนข้างจะยุ่งมากกว่า
ตั้งเป้าหมายว่าต่อไปจะจะเพิ่มขยายอะไรอีก
เช่นเปิดร้านอาหารไหมทำนี่ไหมทำนั่นไหม
ณตอนนี้เลยนะฮะที่ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมกำลัง ให้ความสนใจก็คือ

ก็ดีครับแต่ว่าคือต้องขอบอกก่อนว่า

นี่ คือแรง บันดาลใจจากลูกเหรอที่มาทำแต่ ว่าคือ
ไม่ใช่ฮะเมียผมเนี่ยแหละครับผม

คือเขาเป็นคนที่แบบว่าคือเขา รักลูกสาวมาก
แล้วเขาอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
คือเขาเนี่ยลองทำเล่นๆดูก่อน
ลองทำเองออกแบบเองนะฮะ

เอาล่ะอันนี้ก็ เรียกว่าโอ้โหทำมา ครับ

ต้องบอกว่าจากตั๊กนี่เคยเป็นฐานะลูก

ตอนนี้เป็นทั้งลูกและเป็นทั้งพ่อ
ความแตกต่างมันต่างกันไหม
ตอนเราเป็นลูกนะเราก็ต้องดูแลพ่อแม่

ผมกลับมามองตรงว่ามันจะห่วงมากกว่า
ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถจะเที่ยวได้
เที่ยวเล่นได้ใช้ชีวิตได้ อืม

อยากกลับไปหาลูกเห็นหน้าลูก

คือถึงบอกว่าคนเรานะถ้าไม่มีลูก
จะไม่สำนึกพระคุณพ่อกับแม่เลยนะ ครับ

อยากรู้ว่าถ้าเกิด

ไม่ไม่ไม่ไม่ คือใช่ ฮะปล่อย ปล่อยเขาที่ เขาช

อ้าว งั้นฝากสำหรับคุณพ่อมือใหม่ หน่อยอืมครับ

ฝากนิดที่คุณพ่อมือใหม่เป็นยังไง

หรือว่าภรรยากำลังตั้ง ท้องอยู่เนี่ยอืม

ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมาจาก

ถูกไหมคะต้องรักผู้หญิงคนนั้น ก่อน อ่า

ผมเองก็ต้องทำเพื่อให้กับลูกสาวของผม
คือต้องทำทุกอย่างทั้งมี เวลา ใช่
ทั้งมี เงินทั้งต้องดูแลเขาดี ครับ

รำคาญนะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว

แน่นอนค่ะ Order by you รออยู่ค่ะ เขาเรียกว่าสาย